ความคืบหน้าสำหรับข่าวที่นำเสนอไปเมื่อวานนี้นะคะ
กรณีที่เป็นสามีฆ่าภรรยาที่ว่าเอาหมอนกดปิดหน้า
แล้วก็ตั้งใจจะฆ่าตัวตายตามแต่อยู่เกิดกลัว
ใจไม่ด้านพอใช่ไหมคะไม่กล้าทำแล้วก็หนีไปแต่มีการเขียนจดหมายสั่งลาทิ้งเอาไว้ค่ะ
ล่าสุดทางครอบครัวของฝ่ายหญิงเนี่ยได้มีการทำพิธีสวดถอนวิญญาณ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางค่ะพิธีเขาก็เลยเป็นความเชื่อแบบล้านนา

ทำพิธีสวดถอนวิญญาณของนางสาวรุ่งธิวาชุ่มทิ
ที่บริเวณอาคารพาณิชย์ที่เปิดเป็นร้านขายโทรศัพท์มือถือ

ก็ทำพิธีกันไปเมื่อเย็นวานนี้นะคะ
ถูกสามีของตัวเองคือนายนิรันดิกันฟอง
ฆาตกรรมเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
นายนิรันดิเขียนจดหมายสั่งลาเอาไว้มีใจความเกี่ยวกับพินัยกรรม

เป็นเพราะว่าบันดาลโทษะขาดสติและมึนเมา
อยากจะขอชดใช้กรรมด้วยชีวิตแต่ยังไม่ตายนะคะ
นายนิรันดิ์ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ที่ไหน
ตำรวจภูทรเสริมงามเรียกผู้เกี่ยวข้องมาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้ว
มีการจัดกำลังลงพื้นที่คลี่คลายคดีรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อจะขออนุมัติศาลออกหมายจับนายนิรันดิ์ในวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
นายนิรันดิ์นี่นะเป็นถึงหัวหน้าฝ่ายปกครองเทศบาลตำบลศพปราบด้วยนะคะ
ถ้าใครเจอตัวใครรู้จักเห็นหน้าค่าตาไปเจอว่าหลบอยู่ที่ไหนเนี่ย
ช่วยแจ้งเบาะแสมาที่สพเสริมงามหน่อยนะคะ

ติดต่อมาได้เลยนะคะถ้าใครมีเบาะแสเนี่ย
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่านายนิรันดิ์เนี่ยใช้หมอนกดปิดหน้าภรรยาจนเสียชีวิต
แล้วก็อย่างที่บอกว่าตั้งใจว่าจะผูกคอตายตาม
แต่อยู่เกิดกลัวขึ้นมาอยู่ก็ป๊อตขึ้นมาค่ะ

หนีแทนแล้วการฆ่าคนอื่นแล้วตัวเองก็ไม่อยากจะตายตาม
ก็ขับรถหลบหนีไปฝากใครก็ตามนะที่รู้จัก
ช่วยโทรมาแจ้งเบาะแสหน่อย ศูนย์ ห้า สี่ สอง แปด หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า ค่ะ